ที่จังหวัดนครนายกเด็กตัวน้อยนิดเดียวนะฮะ
กลุ่มเด็กผู้ชายชวนกันไปตกปลาริมคลอง
ปรากฏว่ามองไปมองมาเอ๊ะนั่นมันอะไรอยู่ริมฝั่ง

แต่มันหนักนี่นะมันหนักก็ของจริงใช่ไหม
วางเลยเด็กตกใจรีบวิ่งมาบอกผู้ใหญ่
น่ากลัวนะคือถ้าสมมุติเกิดมันยังใช้การได้อยู่

นั่นสิฮะมีทั้งระเบิดเหมือนลูกน้อยหนาแบบนี้

คุณผู้ชมฮะจุดที่พบระเบิดอยู่ริมท่าน้ำ
ข้างบ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับหนึ่งหมู่สี่ตำบลบ้านนา
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายยกนะครับ
เข้ามาทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดทั้งสองลูก

ทั้งสองลูกอยู่ในสภาพสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
พร้อมใช้งานอันนี้ลูกเกลี้ยงนะฮะ
นางสมใจมีเดชอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคุณป้าเจ้าของบ้าน

เด็กเนี่ยพากันมาตกปลาแล้วเจอระเบิด
ถามว่าเด็กหยิบดูไหมหยิบขึ้นมาดูด้วยคุณ

คือตอนนี้น้ำมันลดระดับน้ำมันลดลงนะฮะ
ไอ้ระเบิดมันก็โผล่ขึ้นมาถูกต้องไหมฮะเด็ก
ไปเห็นตอนแรกเด็กนึกว่าของเล่น
พอหยิบขึ้นมาดูมันหนักตกใจเลย
ก็เลยวางไว้ที่เดิมนะฮะ
เด็กทั้งสามคนที่เจอระเบิดนะ
บอกแบบนี้บอกว่ามาตกปลาที่ตรงนี้เป็นครั้งแรกครับพี่
โดยเพื่อนอีกคนเป็นคนเจอคนแรกเลย
ระเบิดตรงนี้ทีแรกนึกว่าเป็นระเบิดปลอม
ก็เลยหยิบกันขึ้นมาดูและอย่างที่บอกมันหนักครับ
ก็เลยรู้ว่าเป็นระเบิดจริงตกใจ
รีบวิ่งไปบอกป้าที่อยู่ข้างท่าน้ำ
หลังจากนี้พวกผมไม่กล้ามาตกปลาที่นี่อีกแล้วครับ
ฟังเสียงเด็กนะคุณนะให้เด็กเล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังหน่อยฮะ

ตกใจครับก็นึกว่าระเบิดปลอมครับ อ๋อ ระเบิดปลอม ระเบิดคนไหนเหยียบ คนนี้ครับผมด้วยผมก็หยิบ ครับ
กันครับผมแล้วมันก็คงไปเจอนะ
มันก็วิ่งขึ้นมาบอกไงแต่เราไม่เชื่ออยู่แล้ว
ใครเนอะมันช่างเอามาทิ้งเนี่ยอยากจะรู้นะ ใครเนาะมันช่างเอามาทิ้งตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมคิดดูสิ
คือมันไม่ระเบิดคามือเด็กนะยังโชคดีนะครับ
ถ้ามันเกิดเหตุระเบิดขึ้นมานะ

เรื่องต้นตำรวจคาดว่าช่วงที่มีการประดมกวาดล้างอาชญากรรม

ก็เลยนำไอ้ระเบิดนี้มาโยนทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ทำการเก็บกู้ขึ้นมาเพื่อนำไปทำลายต่อไป

แถวนี้จะมีวัตถุระเบิดอะไรอีกหรือเปล่านะครับ
พอน้ำมันลดเนี่ยระเบิดก็โผล่ใช่ไหม
ดาน้ำลดต่อผุดใช่ไหม นี่น้ำลด ระเบิดโผล่ใช่ ระเบิด